มาฟังผลการให้คะแนนมวยคู่ที่สองครับ
กรรมการร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลและชุมพลอินตยศครับ
ให้ฝ่ายแดงสกัดเพชร สี่สิบเก้า และฝ่ายน้ำเงินปานเพชร สี่สิบเจ็ด ครับ
สรุปว่าแฝดผู้พี่แก้หน้าให้แฝดผู้น้องได้นะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดไอ้หน้ากากแบทแมนมาแล้ว
ฝ่ายแดง เข่าเชิงเก๋า มวยเหนือชั้น ไล่เสียบ
เขาคือเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
ดวลเดือดกับฝ่ายน้ำเงินเพชรฆาตเมืองดอกบัว
ควงหมัดขวาต่อยสังหาร เขาคือเพชรพิฆาตกกลั่นบุตร
ฝ่ายแดงเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
ชื่อชนะชนสุขใสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบสี่ ครั้ง แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง และเสมอ หนึ่ง ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพิฆาตกอกันบุตร ชื่อกระจรพงศ์สุวรรณตีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ชกมาแล้ว ร้อยหนึ่ง ครั้ง ชนะ หกสิบเก้า ครั้ง แพ้ สามสิบ ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนมงคลแก้วสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
แม่ไอ้แบทแมนครับมุม แดง มา แล้วครับ

ภาคใหม่นี่ฟอร์มสดครับไม่ รู้จักคำว่าแพ้ครับ

มาถอดมงคลให้กับเหนือธรณีครับ
เสียอู๊ดก็ใครไปอุบลก็แวะเวียนไปได้นะครับ
พี่ชัยรู้จักเป็นอย่างดีไปกินกาแฟนะสามชัยวิเศษสุข

ขายของไปด้วยแจกเงินลูกค้าไปด้วย

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเหนือให้กับเพชร

แดงซุปเปอร์ฮีโร่นะครับแบทแมนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
น้ำเงินเพชรพิฆาตกกลั่นบุตรหรือว่าเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีเดิม อืม
ถ้าบอกว่าถ้าสามชัยไก่ย่างแฟนมวยแถวอุบลจะรู้จักนะ

อู๊ดเหรอ สมหวังอีก อ่าคุณอู๊ดไง นะ
หวังนี่ก็วันที่วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะเขาจะมีวงซูซู มีนางหงาคาราวานไปเลยนะแฟนๆไก่ย่าง

อันนี้ลูกศิษย์คุณอู๊ดนะฝ่ายแดงเนี่ยนี่เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
ชนะตลอดสดมากนะวันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นของทางด้านเหนือธรณีนะ
เพชรพิฆาตน้ำเงินหนักแรงนะรายนี้
โอ้โหหนักทุกลูกแน่นทุกลูก
ต้นนี่ระวังหมัดด้วยนะครับแดง

แดนแมนจะช่วยได้หรือเปล่าถ้าโดนหมัดของน้ำเงินเข้าไป
ตัดล่างก่อนสไตล์นี้เลย

อย่าเจ็บอย่าออกอาการให้เห็นนะ
รายนี้ดุดันนะเพชรพิฆาต

เจ็บหรือเปล่าเจอเจาะยางนี่ออกอาการ

การพิษซ้อมนี่เขาซ้อมอยู่ชห้าพยักษ์นะไม่ต้องห่วง
เสียหลวงเสียชัยนี่ดบเต็มที่

พื้นเพนี่ก็ชกยากใช้ได้เลยนะครับ

ธรณีสดนะต้องลุ้นปลายนะ
ต้นๆอาจจะหวาดเสียว

ออกอาการแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะ
นี่แหละครับ เวลาชกกับมวยตัวสั้นกว่า

นี่เป็นเกมในยกแรกนะครับคุณผู้ชม

เหนือไอ้เพชรพิฆาต

ลุ้นในในมันต้องเป็นของทางด้านเหนือ

ดูการยืนระยะแล้วครับคุณผู้ชม

หาทางเข้ายากก็แบบนี้แหละครับน้ำเงิน
ชกกับใครนี่ไม่เคยได้เปรียบเลยนะส่วนสูงเนี่ย

เอาจริงเลยนะเนี่ยแดงต้นมานี่ใส่เลยอุบลทั้งคู่ด้วย

อ่าเรียบกันเยอะเซิร์น
เจอเข่าซ้ำเข้าไปด้วยหมดยกที่หนึ่ง
ครับมวยรองคู่เอกครับผ่านมาแล้วครับหนึ่งยก โอ้โหดี

ทางด้านเหนือธรณีนี่อาศัยจังหวะฝีมือ

ตีลังกาล้มเลย นี่ถีบ หน้า โอ้ โหบาทาลูกพัก

ร้ายเหลือเกินนะครับจังหวะนี้

พิฆาตเลยครับ มีโอกาสลงนะพี่ชัยนะครับ หนักจริงๆนะครับ
ความคล่องตัวอาวุธนะครับอยู่ที่เหนือธรณีครับ
ไวกว่าเยอะครับครับ อ่าตอนนี้เซียนมวยชื่อดังก็อยู่นี่หมดแล้วนะครับ
ชูทางด่วนพี่แว่นโบวี่ยุทธศักดิ์ล็อกสามครับเอ้า
ตามต่อครับบนเวทีลงไม่ลง ยกแรกนี่โดนข้อหาหยามนับหน้าเข้าไปแล้วนะครับ
แดง ถีบหน้าเข้าไปนี่เอกพิฆาต เพชรพิฆาตนะครับ
แก้ลำบากเลยแล้วช่วงสั้นกว่าเนี่ยพยายามเดินการระยะดีๆครับ
เจาะล่างแล้วก็ต่อยหมัดอย่างเดียวอะแดงนี่กราดยาวครับ
วางแข้งขวายาวๆเกี่ยวล่าง สวยงาม ใหญ่ไหม
ไอ้เจ้าเพชรพิฆาต แต่มัน ไม่สนเนี่ยมันก็เจอใหญ่ตลอดอะนะพี่ป่า น้ำเงินน่ะ
เลยวงในวงในมันมีลูกอันตรายอีกลูกนะไอ้ลูกถางป่า

ไม่สนไม่สนมันเดินเลย
เจ้าเพชรพิฆาตพยายามลงล่างอย่างเดียว

ขยับขยับแล้วออกตีนด้วยเนี่ยน่ากลัวตรงเนี้ยเนี่ย

ถ้ามันซีซัวพระไม่ได้เหมือนกันนะแดงนะถ้าโดนเข้าไปหล่นนะ
คาด้วยคณะดีบำรุงดีกินถึง

สู้ไหนมาเลยตีกันอีกสามวัน

ลูกแบบสักลูกนึงนำทางไปก่อน แล้วค่อยฉาย แต่ดูมันจะ

เป็นอาวุธสำคัญของเพชรพิโอ้โหเจอ

สู้ในสู้ในกันเข่ากันเข่า
ยังต้องลุ้นกันต่อยังต้องลุ้นกันอีกยาวแล้วครับคุณผู้ชม
เพิ่งจะยกสอง ขวานี่ เจอศอกเห็นไหม
ถังป่าอันตราย มากนะ ลูก อันตรายเลยแหละซ้ายด้วยขวาได้
แทงได้แทงไปเนี่ยเอาคืนแล้วไง สวยงามครับลูกนี้
ยืดเยื้อไปยืดเยื้อมาจะยุบจะถอดหรือเปล่า
เหนือธรณี แม่แต่แบทแมนนี่มาโชว์ที่นี่สวยๆหลายไฟแล้วนะ
ไอ้แบ็คแมนโอ้มา ทีมหน้าอย่างเดียวเลย
จอมหยามเลยนะเนี่ย ลูกศอกนี่แหละอันตรายนี่แหละ
เป็นอาวุธสำคัญของไอ้เจ้าเพชรพิฆาต ชักหงุดหงิดแล้วเพชรพิฆาตชักหงุดหงิดแล้ว
แขนขวาของแดงเนี่ยต้องกดกดซ้ายให้อยู่นะครับ
ถ้าไม่งั้นนี่ซ้ายน้ำเงินมาศอกได้ด้วยนะ
ตัวเล็กมันหิ้วตัวใหญ่ลงมาเลยนะ หมดยกสองเออ
ครับมวยรองคู่เอกเรานะครับผ่านไปแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
โอ้โหโดนเตะเขียร่างครับเสียหลักล้มทั้งยืนเลย
แล้วนี่เตะล่างครับ
ครับ เอกพิฆาตครับหรือเพชรพิฆาตนี่เข้าหา ปั้มตีเข่าในครับ
หักเหนือนีล้มลงไปโอ้โหเฮลั่นสนามนะครับ ครับ
ยกนี้ผมว่าน้ำเงินต้องเร่งแล้วนะ ต้องทำอะไรสักเจ็ดแปดอย่าง ก็แหละต้องเร่งครับต้องเร่ง ครับ
ถ้ายืดเยื้อไปนี่จะไม่ดีต่อตัวเอง ส่วนเหนือนี้นี่ปลายก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ
ปลายก็มีแผ่วเหมือนกันครับ แต่ยังได้เปรียบรูปร่างอะเนาะ
ได้เปรียบรูปร่างครับ จังหวะฝีมือรวดเร็วครับดูสูง กว่ายาวกว่า
เดี๋ยวดูครับจะเกิดอะไรขึ้นกับยกนี้นะครับ
แต่แดงมันไม่ใช่เป้านิ่งอะดิมันต้องมีจุดเปลี่ยนอย่างที่บอกท่านผู้ชม
ให้นิ่งก่อนเนี่ยแล้วค่อยแซงตอนนั้นน่ะได้
จะหยุดได้ก็ตรงที่เจาะยางนี่นะ

แต่นี้ก็ต้องซื้อปลายแดงด้วยนะ
ยุบหรือเปล่านะลุ้นตรงนั้นว่าเจ้าแดงนะยุบแล้วถอดใจหรือเปล่า

น้ำเงินต้องพยายามเดินเข้าไปหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับ
เจาะยางได้ไหมศอกสั้นมีไหม

มันไม่ค่อยกลัวเนี่ยมวย ได้ใจเนี่ย ยึกยักตัดล่างเสียหลัก

มา ศอกซ้ายศอกซ้าย ถ้าใน
เตะขาต่อยหมัดยังพอลุ้นกันได้นะ นี่ตั้งรับ น้ำเงินต้องลุ้นนอกนะเนี่ยซ้าย ติดเชือกพลิกไม่ลงเหมือนกันนะ เดี๋ยวยุ่งอะเดี๋ยวยุ่งอะ

บอกแล้วเนี่ยถ้ากดถ้าท่อนท่อนขวาแดงเนี่ยนะ

มีหมัดขวาเจียแจม

พยายามลูดแล้วเด้งด้วยเข่าซ้าย

ขยับเจ้าแม่ซ้ายเตะเต็มเต็มจาก

เต็มกระจับเลย
อาการอะไรเกิดขึ้น
โดนกระจับโดนกระจับจังหวะพลาด
พอดีนะครับเดินเข้าไปแทงขึ้นมาพอดีเลย

ตัดโอ้โหหน้าหงายหน้าแงน

น้ำเงินงัดซ้ายมา เพื่อความสนุก

เอาล่ะอย่างนี้ทำท่าจะชี้กันไปชี้กันมาอีกแล้ว

ทำไมนัดฟรีพลิกหักเท

เพชรพิฆาตสับสอกแรกเลย

น้ำเงินเมื่อก่อนนี่อดีตราชดำเนินนะเป็นแชมป์

เห็นแล้วหวาดเสียวทั้งคู่นะครับ อาวุธนี่มาแต่ละคนนะพี่ชัยนะ
หนักหนักแรงแรงทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็มีทีมของชห้าวยักษ์เลยครับมาเชียร์ที่มุมแดงด้วยนะครับ

ต้องเปิดเกมให้หนักให้แน่นเลยครับยกนี้เป็นยกไฮไลท์ของน้ำเงินแล้ว
ทำได้แล้วก็ไปเลยนะครับยกนี้ถ้าทำได้นี่แซงเลยนะ
ต้องเอาให้อยู่ครับถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยหัวแดงตัวใหญ่กว่า นี่น่าจะบอกว่า
เป็นยกสำคัญนะครับหลังจากที่สามยกเบียดกันไปเบียดกันมาเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
ยกนี้ยกตัดสินสำคัญมากใครทำได้ดีเอาไปชัยชนะ
ยังแข็งแรงอยู่นะ เพชรพิฆาตแกร่งเหลือเกินแล้วมั่นใจมากเลยขยับเดิน ล้มกันคนละที
จี้ติดในเนี่ยกะเอาลูกหนักเลยเนี่ย
มีเข่ามาสู้แล้วมีศอกถังป่ามาใส่นี่นี่เพชรพิฆาต

เดินต่อ เวทีแคบแค่นี้ต้องเดินให้สุดครับ

อ้าวอ้าว อ้าวถ้าลูกนี้มายุ่งนะถ้าลูกนี้มายุ่งนะ อ้าว
ตีไปตีมาเอาวงใน เอาทำท่า ยุ่งนะ
จะไปเป็นของทางด้านไอ้เจ้า เพชร พิฆาตหรือเปล่า อ้าว อ้าว
ถ้ามวยหลังยาวโดนรัดเอวแบบนี้ยุ่งนะครับ

เอาแล้วดิเอาแล้วดิเข้มข้นแน่แบบนี้
นีเวลากระซวกมาแต่ละทีในเสียงเฮมันดังจริงๆง้าง อ้าวอ้าวแม่ มันยัดมันเสียบ เหลี่ยมสุดท้ายนะเหลี่ยมสุดท้าย
สู้ในสู้ในวงใน มาพยายามลูดมาเค้นมา
ตีไม่ ได้ ถอดหัว ถอดหัวแล้ว ถอดหัวนี่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่สู้นะ
ถอดหัวมามาลุ้นนอก โอ้โหเฉียดไปนิดนึง
แทงแล้วสะอึกสะอื้นเลยนะงัดศอกพยายามงัดศอกถางป่าตลอดนะเพชรพิฆาต
ฟันด้วยศอก โอ้ยงัดศอก ศอกซ้ายนะเนี่ย ซื้อศอกไป
อย่าออกอาการอย่าโอ ย แทบสารภาพเลยเจอลูกนี้ อืม้ อ้าวอ้าว นี่ไง
มันต้องมีมันต้องมีจุดอย่างเงี้ย ถึงก็ออกอาการเลยนะเจ้าเหนือธรณี
แล้วโดนรัดแบบนี้มันต้องมีแบบนี้แหละครับมวยเข่ามวยตัวเตี้ยกว่า
ต้องมีจุดหนึ่งก่อน เจอลูกหนักเจอลูกแรงเข้าไปถึงก็ออกการ
ทำให้เห็นเลยบ่อยห่อเลยนะภาษาจีนว่าอย่างนั้นนะ หยุดไปเฉยๆหรือเปล่า
แทบจะสารภาพเลยนะ สามสี่เม็ดนี้นะ โอ้โหดูครับอาวุธของไอ้เจ้าเพชรพิฆาต
อันตรายเหลือเกิน ถึงบอกมวยแบบนี้มันต้องมีแบบจุดเปลี่ยนก่อน
มันมีสักจุดหนึ่งไง เออหยุดไปเฉยๆเลยสามเม็ดนี้เป็นเรื่องเลยนะ
โอ้โห นี่แหละครับนี่ยอดมวยไทยรัฐครับลำบากเลย
ทำท่านต่อเดือดร้อนอีกแล้ว เดินบ้างอ้าวทีมงานสั่งเดินแล้ว
เหนือธรณีอย่านิ่งอย่ารอในช่วงปลายยกใกล้จบหมดยก

ไปสะบัดมาเหวี่ยงไปเบี่ยงมานี่เป็นเรื่องเลยนะ
ครับเพชรพิฆาตกระทุ้งเข่าไปโดนแล้วมันออกอาการครับ

ใช่ โดนหมัดโดนศอกครับกระทุ้งเข่าเข้าไป โดนแล้วมีอาการ เออ
แม่หนึ่งสองสามมาดีเหลือเกินครับ

ยกสี่ไปเหยียบสายไฟกลางเวทีพี่ชัย ครับ

แม่ถาดลองน้ำตกโหทั้งเวทีเลย
เหนือธรณีต้องมาเร่งแล้วครับ

กู้สถานการณ์กลับคืนมาได้หรือเปล่าครับ

แล้วโดนเข้าไปหยุดเลยนะ
ยังต้องพยายามอยู่นะ ยังตีอยู่ยังตีอยู่เหนือธรณี

มวยแบบนี้มันต้องมีจุดเปลี่ยนท่านผู้ชม
มันต้องมีลูกหนึ่งก่อนที่จะนำไป

เจอแล้วถึงก็ออกอาการยังต้องพยายามต่อครับยังท้อไม่ได้ครับ

ยกสี่ถึงก็ถอดหัวไปเฉยเลย
หลุดอีกแล้ว

เอาลุ้นเกมกันต่อบนเวที

วงในตีไม่เห็นตีไม่จะนี่จะห้ามทันทีนะครับ อืม

ขวาตีโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้
แหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้ทะลุหลังเลย
ทำท่าจะเฮฮาอีกแล้วนะบรรดาพี่น้องแฟนมวย
กะเอาเนื้อเนื้อน่ะน้ำเงินน่ะดูทรง

รอ

ไปรอมาถ้าแดงขยัน
ทำต่อเนื่องแล้วก็เฮวุ่นวายอีก

ไม่ไม่ไม่เห็นมันยังตีไม่เห็นนะอย่างนี้

เอายังเดินต่อขยับ ต่อ น้ำเงิน น้ำเงินมีตีนมากบเสียงเฮไหม
ยัดไส้แทงพยายามโต้เหมือนกันไอ้เจ้าเพชรพิฆาต

แทงแล้วคา ไว้เหลืออีกสี่สิบ
วินาทีปีเรื่องกองรัวช่วงท้ายเกม
พยายามต่อครับเหนือธรณี
ซ้ายเตะไม่จะไม่จะน้ำหนักหายหรือเปล่า

มันดูแล้วมันไม่แล้ว

เหมือนท้อด้วยนะตัวนักมวยอะ

เหี่ยววันนี้รู้สึกจะเหี่ยวไปนิดนึง

เป็นการขึ้นชั้นนะ ขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นชั้น

นะ รับเลยตอนนี้ปลายยกสารภาพเลยตอนนี้
ถ้ามาทรงนี้ก็พลิกอีกแล้ว

แดงเหนือธรณีน้ำเงินเพชรพิฆาต

น้ำเงินครับเพชรพิฆาตกกรันบุตรชนะคะแนนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขไปจุดเปลี่ยนนั้นอยู่ในยกที่สี่
สามชุดใหญ่ๆเลยครับเดี๋ยวพักกันสักครู่